เรื่องที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ไปสั่งไก่ทอดของร้านดัง
ไปเจอขนหงิกหงิกงองอในน่องไก่น่องหนึ่ง

ว่าเธอต้องการจะเรียกร้องสิทธิ์ของผู้บริโภค

ผู้หญิงคนโพสต์นั้นเดินทางไปกับทางด้านของ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เดินทางมากับทางด้านของนางสาวตรีทิพย์บุญเกลือ
เป็นช่างเสริมสวยซึ่งเป็นคนที่โพสต์
แล้วก็ไปเจอเส้นขนปริศนาแบบหงิกงองอเนี่ยนะฮะ
นำหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลไปร้องเรียนต่อสคบ

เขาเอาเส้นขนนี้ไปด้วยนะไปมอบให้กับสคบด้วย
ทางด้านของนางสาวตรีทิพย์บอกว่าเขาสั่งไก่ทอดยี่ห้อนี้มากินกับพี่สาว
พอทานไปสองชิ้นเหลือสองชิ้นสุดท้าย
ตอนที่เธอกำลังจะยกไก่น่องนั้นขึ้นมากินเนี่ย
ก็ไปเห็นเส้นขนในระยะแบบโอ้โห
จะเข้าปากอยู่แล้วอะหยุดกินเลยฮะ

เพื่อดูว่ามันขนอะไรมันขนไก่หรือเปล่า

ดิฉันชอบการเปรียบเทียบขนทุกเส้น

มูกขนเต่าขนหน้าแข้ง

ลูกค้าคนนี้ก็เลยส่งภาพไปถามทางด้านของไลน์

แล้วก็นำก็เลยต้องนำรูปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊

แล้วก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาว่าเอ๊ะ

นั่นสิฮะเขาทำร้านเสริมสวยนี่ถูกไหม
เขาขอบอกเลยว่าไม่มีส่วนใดเลย
แล้วขนเนี่ยมันฝังอยู่ในเนื้อไก่ลึกลงไปไม่ใช่แบบเอาไปวางอยู่

แล้วก็ไม่ทราบหรือว่าเป็นเส้นขนของผู้หญิงผู้ชายก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าเป็นขนหน้าอกหรือเปล่า

แล้วก็เลยนำหลักฐานคืออย่างที่คุณเห็น
เขาเอาชิ้นเส้นขนหลายอย่างของใครของแฟนเขานี่แหละ

ก็คือคนเก่าหาว่าเป็นขนแฟนเขาไง
เขาก็เลยไปขอขนแฟนเข้ามาให้ดูหลายส่วนในร่างกายแฟน
มามาติดแล้วก็มาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่า
เอาเปรียบเทียบกันเลยว่าขนที่เจอในไก่กับขนของแฟนเขามันตรงกันหรือเปล่า
ยืนยันว่าเขาไม่ได้สร้างข่าวขึ้นมาเหมือนที่คนวิจารณ์ในโซเชียล

สงสารแฟนคุณดูโดนดึงมากี่เส้นเนี่ย นะ

ยไงแล้วรูปมันออกไปแล้วอะปิดมันมันก็เท่านั้นแล้วค่ะอย่างน้อยถ้า
คนแชร์ไปห้าร้อยคอมเมนต์เป็นพันแล้วก็บอกเฮ้ย

ปั๊มแต่เราเราไม่กล้าถ่ายลงเราอายบางคนก็มาเม้นก็
เลยแบบเป็นกรณีศึกษาแล้วกันค่ะ ก็ จะเอาอะไรกับเขาก็แค่ขนเส้นนึงมั่งบางที
เกียรติเลยก็เลยทำบอร์ดลงอีกอีกกระทู้หนึ่งว่าเนี่ยเราทำขนมาวิเคราะห์ให้ดูก็พิจารณากันละกัน แต่ลักษณะขนมันไม่ใช่เส้นกลมไงมัน โอ้โหเป็นคอมเมนต์แรงมากนะ
เออไม่เกี่ยวเลยนะ เดี๋ยวก่อนคุณ

มันไม่เกี่ยวกับเรื่องอย่างว่านะ

มันไม่เกี่ยวข้องแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ

คุณกินเข้าไปไหมล่ะคะคนคอมเมนต์เนี่ย
เส้นเดียวกลายเป็นเรื่องเป็นราวบานปลายอะไร

ทางด้านของทนายรณรงค์ก็บอกว่า

เพราะว่าเส้นขนมันถือเป็นสิ่งปนเปื้อน
สคบต้องรับเรื่องแล้วก็เอาไปตรวจสอบ

บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นางสาวตรีทิพย์ถึงสามครั้งแต่ลูกค้า

มอบหมายให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ

ถ้าเกิดว่ามีการติดต่อไปก็พร้อม

มันไม่ได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครั้งแรกนะ ถ้าเป็นความจริงนะ นั่นสิ

มันคือความสะอาดมันคือสุขอนามัยของอาหารที่
ผู้บริโภคจะต้องบริโภคเข้าไป
คือถ้าเกิดคิดในทางที่ดีอาจจะเป็นเส้นผมก็ได้
ของพนักงานที่แบบหลุดแล้วล่วงลงไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน

คือจะอะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ
ก็ดีแล้วล่ะที่ต้นสังกัดเขาออกมาตรวจสอบ